เราเริ่มต้นวันนี้ด้วยการไปดูความคืบหน้าของ
คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ
หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุอะไรยังไงก็ได้
เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่ยืนยันแน่ชัด

นั่นก็คือเรื่องของหนุ่มช่างเสริมสวย
ที่จังหวัดตรังนะครับนายพาคินสอนนารายอายุสามสิบสองปี
เมื่อวานนี้ถูกพบเป็นศพอยู่ในรถยนต์ของตัวเอง

รถยนต์ไปจอดอยู่ที่สนามกีฬาที่จังหวัดตรัง
หายจากบ้านไปตั้งแต่๒๘ธันวาคม
ค่ะบอกว่าจะไปรับเพื่อนที่สนามบินตรัง
ช่วงเย็นหายไปแล้วญาติบอกหายไปเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้มีคนไปพบรถยนต์คันนี้
เพราะว่าญาติญาติเขาก็ตามหาด้วยการโพสต์ภาพของผู้ตายนะครับ
โพสต์ภาพของรถยนต์แล้วก็บอกว่าหายไป

เสียชีวิตอยู่ที่หลังรถ
ในสภาพเปลือยกาย

ก็มีกางเกงคลุมศีรษะมีสายรัดเบลต์เนี่ยรัดคออยู่นะครับ

ใช่ค่ะมีทั้งเงินสดนะคะมีทั้งทองคำนะคะ
เงินสดเนี่ยก็หลายหมื่นบาทมีทองคำอีกแล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกค่ะ ครับ
ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำอยู่สี่คนนะครับ
แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งฮะที่ตำรวจระบุว่าเขายอมรับสารภาพว่า
วันนั้นนัดเจอกับผู้ตายจริงนะ
โดยวันนี้ครับความคืบหน้าในคดีที่นายพาคินสอนนารายอายุสามสิบสองปี
หนุ่มช่างเสริมสวยและเจ้าของร้านพรีเวดดิ้ง
ถูกฆาตกรรมหมกศพในรถยนต์ของตัวเองสภาพเปลือย
มีกางเกงพันรัดอยู่ที่ศีรษะมีสายเข็มขัดนิรภัยรถยนต์พันรอบอีกชั้นหนึ่ง
มีคนมาเจอเมื่อวานนี้รถจอดอยู่ที่สนามกีฬาเทศบาลนครตรัง
อยู่ที่ตำบลบางรักอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ย่าประกาศตามหาตามเฟซบุ๊กนะครับ
ตำรวจก็คาดว่าจะถูกลวงมาฆ่าชิงทรัพย์ วันนี้พลตำรวจตรี
ทองใบผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเปิดเผยความคืบหน้าของคดีว่า ตอนนี้ยังรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติเวชของแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ว่าเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับ
เพราะว่าผู้ตายไม่มีร่องรอยบาดแผลที่จะระบุเบื้องต้นชัดเจนได้ว่าเสียชีวิตจากอะไร
และจากที่ได้รับรายงานในสำนวนการสอบสวนว่ามีทรัพย์สินส่วนหนึ่งหายไป
ที่ผู้ตายชอบใส่อย่างแหวนและสร้อยคอทองคำแล้วก็เงินสดที่พกติดตัว
ส่วนรายละเอียดหรือเส้นทางก็เก็บภาพรายละเอียดจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งคาดว่ารถของผู้ตายจะมาจอดที่บริเวณดังกล่าวไว้สี่วัน
หลังจากหายตัวไปแล้วรถก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลย
ขณะที่ผลการตรวจพิสูจน์ศพจะออกช่วงเย็นพรุ่งนี้นะครับ
โดยวันนี้เรียกพยานและผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำไปสี่ปาก
มีหนึ่งคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวมาสอบปากคำ
เนื่องจากได้เบาะแสในการเชื่อมโยงหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
บอกว่าผู้ต้องสงสัยที่นำตัวมาสอบปากคำยอมรับนะครับว่า
ในวันเกิดเหตุก็คือวันที่หายไปยี่สิบแปดธันวาคมเนี่ย
ตนนัดผู้ตายมาเจอกันคุณเขียนมาสอน
เขาอ้างว่ามาเจอกันก็คือในกลุ่มของชายรักชายอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีผู้ตายก็เกิดอาการวูบแล้วก็หมดสติไปนะครับ
ซึ่งผู้ต้องสงสัยรายนี้ปฏิเสธว่าตนไม่ได้ฆ่าผู้ตายนะครับ
แต่ยอมรับว่าพอวูบหมดสติไปแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาไป
บางส่วนก็เอาไปขายต่อซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยเพิ่มอยู่นะฮะ
มีรายงานว่านำทองไปขายร้านทองไปแล้ว

ส่วนบรรยากาศที่ร้านพาคินเวดดิ้งนะฮะของผู้ตายนะครับ
ภาคินเวดดิ้งตรัง ก็อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลตรังนะครับ
วันนี้ก็มีการเปิดให้บริการตามปกตินะฮะแต่ว่าก็มี
เพื่อนๆมาจับกลุ่มพูดคุยกันเรื่องคดีนะครับสวมชุดดำมาไว้อะไรกันนะฮะเพื่อรอติดตามความคืบหน้าของคดี แล้วก็มีเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักก็โพสต์ข้อความในโลกออนไลน์
โพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะก็ไว้อาลัยบอกว่าจริงแล้วเป็นคนดีนะ
อัธยาศัยดีเป็นช่างแต่งหน้ามีฝีมือด้วย ครับ
แล้วก็เรื่องของการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

คือเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องไปขอประสานกับทางเทศบาลนครตรัง

แล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องด้วยนะคะ